อยากจะบอกเลยครับว่าตัวเขาเองเขาจำไม่ได้
น้องกุ้งครับของพี่ไม่มีอะไรมากอยากได้อะไรพี่ให้หมดเลย

คุณผู้ชมครับหนึ่งแสนบาทจะได้หรือไม่